คุณผู้ชมครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปีเธอติดโควิด๑๙
ก็ไปเข้าโรงพยาบาลสนามที่อ่างทองกับเพื่อนรวมสักสิบคนได้
ทีนี้โรงพยาบาลสนามเขาไม่มีการแยกว่าเป็นโซนผู้ป่วยชายผู้ป่วยหญิงครับ
นอนเตียงติดกันแล้วมีผู้ชายนอนปลายเท้าติดกันเตียงติดกันเนี่ย
อายุสิบเจ็ดปี ถลกมุ้งขึ้นมาไปลวนลามเธอ หวังจะข่มขืนนะคุณผู้ชม อ้าว
แถมนะถึงแม้เธอจะออกมาแล้วนะแต่ว่าผู้ชายคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหายนะ
จะบุกไปหาถึงบ้านเลยนี่ฮะเธอก็ออกมาไปบอกคุณยาย
คุณยายก็เลยพาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วยายก็เอาออกมาเล่าว่าเนี่ยนะ
หลานสาวยายอายุสิบหกปีติดโควิดกับเพื่อนสิบกว่าคนก็ไปนู่นอะ
อยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่อ่างทองตั้งแต่วันที่แปดกุมภาที่ผ่านมา
แล้วดันไปเจอกันกับผู้ป่วยผู้ชายวัยรุ่นเหมือนกันอายุสิบเจ็ดปีไปนอนติดกัน
ฝั่งตรงข้ามคือเท้าหันเข้าหากันอะนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันรักษาด้วยกัน
ก็เริ่มพูดคุยกันมีการตีสนิทกันนะฮะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ผู้ชายคนนั้นพยายามจะลวนลามหลานสาวต้องหลายครั้งระหว่างที่รักษาตัว
จนกระทั่งคืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้ชายคนนั้นน่ะวัยรุ่นคนนั้นน่ะ
พยายามจะทำอนาจารย์โดยการที่เปิดมุ้งแล้วเอามือไปลวนลามไปจับอย่างนั้น
อย่างนี้หลานสาวก็ร้องให้เพื่อนที่อยู่ข้างกันมาช่วย
ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจครับนะฮะทีนี้ทำยังไง
น้องผู้เสียหายเองก็บอกต่อว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย กำลังจะนอนแล้ว
ผู้ชายคนนั้นอยู่ตรงข้ามรูปร่างผอมสูงหน่อยไว้ผมยาว
มานั่งคุยอยู่ที่มุ้งแล้วก็เปิดมุ้งพยายามจะเอามือมาลูบมาคำนะฮะ
เธอเองก็พยายามผลักออกไปโชคดีเพื่อนเห็นมาช่วยมากันเอาไว้
คือเธอเองอยากให้โรงพยาบาลสนามแยกโซนผู้ป่วยชายผู้ป่วยหญิง
มันเป็นส่วนตัวเพราะกลางคืนมันก็ไม่ได้มีคนเดินดู
นะฮะมันจะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้เธอบอกว่าตอนนี้เธอรักษาหายออกมาแล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะออกมาผู้ป่วยชายคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวนะ
ถ้าเรานะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะบุกไปหาที่บ้าน
เดี๋ยวจะบุกไปหาที่โรงเรียนว่านี่มันมันควรอย่างนี้เหรอ
เธอก็เลยไปแจ้งความกับสพเมืองอ่างทองแล้วแล้วก็ร้องทุกข์ไปยังศูนย์ดำรงธรรมด้วย
และอยากจะให้ทางโรงพยาบาลจัดการให้มันเบ็ดเสร็จคือเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วย

จะมาที่สามโก้แล้วเขาก็บอกว่าจะมาเอางานแบบเอาเรื่องพวกหนูอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ ตำรวจบอกว่าถ้าเขามาจริงๆก็จะดำเนินคดีเลย จริงๆผมว่ามันสา
ดำเนินคดีได้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะเธอถูกลวนลามไปแล้ว

อันนี้ฝากตำรวจด้วยแล้วกันนะฮะที่อ่างทองที่สามโก้

ตรวจสอบข้อที่จริงว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไร
แล้วก็หามาตรการในการป้องกันต่อในโรงพยาบาลสนามนะครับ
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกเป็นโควิดก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว